แล้วก็มีโครงการเที่ยวให้สุดปักหมุดสุดแดนใต้ค่ะ
แล้วก็ พี่เป๊กก็มาถามธัญญาว่า
ก็เลยก็ได้นะ ก็คิดอยู่แป๊บนึง
ก็แบบไม่มีอะไรแล้วอะก็ได้
เขาก็เลยบอกว่าพอดีเขามีโครงการนี้
ที่อยากที่จะที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มัน จุดเด่นเหรอคะ?
ก็ ทำเพื่ออะไร
จริงๆคือ

เข้ารับราชการอยู่ที่สามจังหวัด

แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ไปทำงานที่ที่สามจังหวัดนี้
แล้วก็เหมือนแบบเห็นความเป็นอยู่ของของประชาชน
แล้วก็เห็นความสวยงามทั้งหลายอะไรเงี้ย
แล้วเชื่อว่าแบบ วัยรุ่นหรือเด็กรุ่นใหม่

สามจังหวัดเนี้ยมีสิ่งที่สวยงาม
แล้วก็พี่ย่าเคยไปทีนึง
เคยพาไปที่โรงเรียนอยู่ทีนึง
คือเขาดีใจมากนะเวลาเราไป

เหมือนเป็นพี่เบิร์ดเลย เราเหมือน

ค่ะ อะกี้กี้ตอบปะ
ของโปรเจกต์นี้ที่อยากจะนำเสนอออกสู่สายตาคนภาคเหนือ ใช่
คืออยากให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นถึงความสวยงาม
อาจจะไม่ได้เป็นการเชิญชวนว่าต้องไปนะ

มีสามจังหวัดนี้ที่ยังมีอยู่ในประเทศไทย

มีประชาชนที่น่ารักที่อยู่ที่นั่นนะคะ

คือมันมันตอนแรกไม่เข้าใจจุดประสงค์ว่า
แบบเอ๊ะการที่เราเอาสองคนนี้มาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการท่องเที่ยว
แต่พอเราเข้าใจแกนหลักของของโปรเจกต์นี้ค่ะ
เข้าใจลึกซึ้งว่าอ๋อมันเกี่ยวกับว่า

คือกี้กับพี่ย่าก็คือเราจะเกิดอะไรขึ้นในอดีต
ไม่รู้รู้แต่วันนี้เราจับมือด้วยกัน

ถามว่าเลือกเลือกนานไหมกว่าจะกว่าจะรับ
คือก็พูดเหมือนพี่ย่าเมื่อกี้ว่ามันทำเพื่อประเทศอะ
แล้วอีกอย่างกี้อยากอยากได้แบบมาทำงานกับพี่ย่าด้วยจริงๆ
เพราะรู้สึกว่า คือครั้งหนึ่งคือเราเคยไม่ไม่นี้ต่อกัน
แล้ววันนี้ได้มากี้ก็รู้สึกรู้สึกดีใจ
แล้วก็กลายเป็นคนที่กี้รักมาก
แล้วก็เหมือนกับเป็น คือตอนถ่ายแบบรู้สึกตัวหอมมาก

อันนี้มันแล้วเราเข้าใจว่าสองคนนี้ค่ะจะเป็นตัวแทนในการที่จะ ลงไป

ก็อยากให้ทุกคนได้ได้รับได้รับรู้แล้วก็เห็นผ่านในเรื่องของเราด้วย
ค่ะ คือจริงๆแล้วโอเคเราก็รู้อยู่แล้วแหละที่สามจังหวัด
แดนภาคใต้มันมันคือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมา
แบบเป็นสิบปีนาน แต่ว่าทุกวันนี้มันก็คลี่คลายไปในทาง
ที่ดีขึ้นมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยอยากที่จะเหมือน
ให้เราสองคนเนี่ยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่จะให้เห็นว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
สุดท้ายแล้วมันก็คลี่คลายไปในทางที่ดีได้อะค่ะ
ตกใจไหมอะคะก็ไม่ได้ตกใจนะ เพราะว่าเรื่องเรื่องราวมันผ่านมานานแล้วอะค่ะเรา
เราก็แบบไม่ได้ติดใจอะไรอะมันเหมือนแบบ มันมันเป็นเรื่องในอดีตที่ที่มันผ่านมาแล้วอะ
ต่างคนก็ต่างดำเนินชีวิตของตัวเอง มาแบบจนถึงทุกวันนี้แล้วอะค่ะ
คือหกปีที่ผ่านมามันสนิทใจเหมือนเดิมไหมคะ ก็
ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะแบบไม่รู้สึกอะไร
เดี๋ยวพอเจอเราจะต้องทำหน้ายังไงดี หรือ จะทักทายกันหรือยังไงอะมันก็แบบ คือมันวางแผนอะไรไม่ได้อะ
เพราะว่าพอถึงเวลามันมันก็ตื่นเต้นแล้วมันเจอแล้วมันก็

ตอนช็อตแรกที่เจอใครทักใครก่อนหรือยังไงคะ?

คือมันต้องแบบไม่รู้ยังไม่เห็นรูป
มันต้องกอดกันแล้วรักกันแบบแบบ
กอดกันจริงๆอะแล้วเราก็มีความรู้สึกแบบ

แล้วก็พอภาพออกมาค่ะมัน

แต่พอพอทำงานไปสักสองสามนาที

แบบ สลายดราม่า ไม่มีค่ะ ดราม่าไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีเลย จริงๆ

คือชัดเจนเลยว่าถ้าเราเรายังไม่โอเค

แต่เราโอเคจริงเราถึงได้ออกมาทำงานนี้ค่ะ

ที่แบบสนิทกันมากแล้วก็ทำงาน

มันเป็นการขัดแย้งบางอย่างเกี่ยวกับ
สถานที่ซึ่งเราบอกมันไม่ได้

เพราะเรามีจอบกับเสียมเมื่อกี้จอบหรือพลั่วนะ

ที่มันสังเกตนะคะมันจะมีภาพซึ่งเราจะขัดแย้งกัน
ในเรื่องแบบ ผลประโยชน์ ในเรื่องงานแต่ว่าเออ ก็ปะทะอารมณ์เลยนะฮะ

ไม่ ไม่มีไม่ รุนแรงไม่มีมันมันแค่จะเอาชนะกัน

เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่รักกัน

คือเรารู้สึกว่าเรามีพี่สาวที่

เรามีพี่สาวคนที่เราคุยแล้วเรารู้สึกรู้สึกสบายใจอะ

เพราะมันเป็นความรู้สึกดีจริงๆ อืม ไม่ใช่ไม่เสียงสั่นเป็นคนเสียงอย่างนี้อยู่แล้ว ยัง ยัง เอาน้ำตาออกมาสิ เร็ว พี่กี้มีโอกาสได้คุยกับพี่เป๊กบ้างหรือยัง ไม่คุยกันก็คุยตอนที่แบบว่ารับโปรเจกต์

แล้วก็เรามีที่จะต้องไปประชุมด้วย
กันทั้งหมดที่บ้านพี่ธัญญาก็ก็ไปประชุมกัน

กัน คะ ก็คุยกันนั่งกินข้าวด้วยกันเลยค่ะนั่งกินข้าวพี่ย่าพี่อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่พี่ทุกคนนั่งกินไป ก็เราบริสุทธิ์ใจแล้วก็รู้สึกว่า
อันนี้เป็นชิ้นงานที่มันจะดำเนินไปในอนาคตที่มันมีอีกหลายงานที่เราต้องทำกัน
กับพี่ย่าก็จำเป็นต้องมานั่งคุยแล้วก็มองไปในอนาคตพร้อมกัน ตอนที่ออกสัมภาษณ์ด้วยกันครั้งแรกเรามีการตกลงกันไหมว่าจะคุยแค่ไหนจะพูดแค่ไหนอะไรเงี้ย
แต่แค่เชื่อว่าคนที่คิดในแง่บวกอะต้องมีมากกว่าอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
เหมือนแบบคนทะเลาะกันอะแล้ววันหนึ่งกลับมาคุยกันกลับมาดีกัน
มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใครจะคิดในแง่ร้ายไม่เป็นไรก็ขอให้ดูดูได้รู้จักโครงการนี้
ได้รู้จักสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รู้ว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มี

จริงๆถ้าไม่มีโครงการนี้เราจะมีโอกาสที่จะเห็นสองคนได้กลับมาคุยกันไหมคะ
ถ้าไม่มีโครงการนี้เหรอคะจริงๆยังไม่เคยมีใครติดต่อให้ทำงานด้วยกันนะ
ก็เลยไม่รู้อะค่ะพอดีมีพี่เป๊กนี่แหละที่กล้า
พี่กี้กับพี่ส่วนพี่กี้นิดนึงหลายคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องค่าตัวหรือเปล่า ได้รับ คะโอ้โหค่าตัวน้อยเชียวคือ น้อย
ต้องไปไถจากพี่เป๊กเองเนี่ยค่ะ
เออเรื่องค่าตัวหลายคนสงสัยอะไรเงี้ยว่าต้องดู คือต่อให้ต่อ
ให้มันมีเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไม่เล่นมันก็คือไม่เล่นหรอก
จริงคือมันเอาเป็นว่าเรามองว่า
ถ้าเราเป็นส่วนน้อยของสองคนนี้เป็นจุดเล็กๆที่มันจะส่งต่อไปได้อะ
ก็คุ้มค่ากับการที่เราจะส่งต่อไหม
ความรู้สึกหรือว่าให้คนทั่วประเทศได้เห็นว่า
เราสองคนนี้ยังก้าวข้ามผ่านแล้วเราเดินไปในโปรเจกต์นี้ได้อะ

แต่ถ้าได้เงินเยอะก็ดีค่ะ เดี๋ยว

ค่ะ คือจริงๆอย่างที่บอกคือเราเราเคยผ่านเรื่องราวร้ายๆมาด้วยกัน
มีความขัดแย้งพอวันหนึ่งที่เรามาเจอมาคุยอะ
มันก็มันจะทำให้มันจูนกันได้แบบโอเคถ้าเป็นเมื่อก่อนเรามา
เจอกันเราอาจจะเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้องในวงการ
ซึ่งมันแบบค่อนข้างจะโชกโชนนะคะ
แต่พอนะวันนี้พอเราได้มาคุยกันอะ
มันก็จะกลายเป็นทำมันมันให้มันลึกขึ้นอะ
ความเป็นพี่เป็นน้องที่มันสนิทใจอะมัน
มันจะลึกขึ้นจริง หลังจากร่วมงานแล้ว ไม่คุยค่ะ

ว่าชุดเออวันนี้จะยังไงคือคือประมาณนั้นนะคะ

แล้วก็จริงเราโตพอที่เราจะคิดอะไรมากกว่า
แล้วก็อะไรที่เราทำได้คุณแม่ก็ให้เราตัดสินใจอะค่ะ อืม อะไรครับโอเค
สำหรับศึกสองแสบนะคะ ก็จะฉายในช่องของสุด
มีช่องสุดแดนใต้นะคะ แล้วก็สเปกซี่

แล้วก็ยังจะมีเราสองคนไปใน ปั่นปันใจใช่ไหม

ได้เห็นถึงว่าโครงการนี้เปิดรับแล้วก็ให้เห็นถึงว่าว่ายังมีความงดงาม แล้วก็สิ่งที่สวยงามอยู่ที่สาม

อยากจะให้ คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้
รู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีพวกเราเนี่ยได้เขาเรียกว่า
ลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปช่วยกระจายรายได้ให้เขาเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะมีการ
ทำงานหรือว่าเราได้ เราได้เข้าไปกระจายรายได้ในนั้นด้วยค่ะก็ถือว่าอยากให้โครงการนี้มีไปยาวๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากซีรีส์นะคะศึกสองแสบนะคะ
ก็เราจะไปถ่ายกันที่สถานที่จริงๆนะคะ
แล้วก็โครงการเที่ยวให้สุดปักหมุดสุดแดนใต้
ก็ยังมีอย่างที่กี้บอกคือปั่นจักรยาน

และอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับโครงการนี้
แล้วก็ได้เห็นว่าประเทศไทยของเรายังมี สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังสวยงาม
ยังมีวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ
แล้วก็ความขัดแย้งอะไรที่เกิดขึ้น
มันก็จบลงได้เช่นกันค่ะ

เห็นละกัน

พี่ยาพิงกี้ก็มีนะคะหนึ่งสอง

พี่ยาพิงกี้ค่ะอีกรูปนะคะ

ย่าจ๋าพี่ขออันนี้หน่อยมือถือจ้าค่ะนี่

ลูก รับมาลูก เออเอาสิลูกน่ารักกินกัน

พี่หมอ บอกว่าซาร่านี้หน่อย
ด้านนี้ด้วยครับ ยาพิงกี้ด้านนี้หน่อยค่ะคุณย่าขอ
อ่าโอเค

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ไงถามเรื่องซีรีส์ไง ไม่อยากรู้
เหรอใครพระเอกใครได้

ถามเรื่องซีรีส์หน่อย

พระเอกใครเนี่ยได้
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้นะคะขอบคุณค่ะ